คุณผู้ชมคะไปดูเมื่อวานเกิดเหตุระทึกขึ้น
ที่บริเวณตลาดน้ำดอนหวายนั่นเองค่ะ
ตรงนั้นเขาจะมีเป็นแผ่นคอนกรีตทางเดิน

แล้วก็มีเขื่อนริมแม่น้ำยาวประมาณเกือบร้อยเมตร
ปรากฏว่าพังถล่มลงไปในแม่น้ำค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องกั้นพื้นที่บางส่วน

ที่จังหวัดนครปฐมให้เป็นพื้นที่อันตรายนะคะ

บริเวณด้านหน้าตลาดน้ำดอนหวาย
พังลงไปในแม่น้ำเป็นแนวยาวประมาณสักแปดสิบเมตร

โดยเรือนแพร่สำหรับที่จะให้อาหารปลาเนี่ย

แล้วก็ทางเดินคอนกรีตจมหายไปบางส่วนนะคะ
โดยบริเวณนี้ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของวัดคงคารามดอนหวาย
ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
นายสุพศยศสิงห์คำรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ก็นำคณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็สั่งให้เอาเชือกมากั้นเอาไว้เป็นแนวยาว
เพื่อกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุ

เห็นมันพังมันซุดแบบนี้ถือว่ายังเป็นพื้นที่อันตราย
แล้วก็มีร้านค้าพังเสียหายประมาณ สองสาม ร้านที่อยู่ติดกัน
ก็เลยสั่งให้ร้านค้าในโซนด้านนอกปิดแผงขายสินค้า
เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดการซุดตัวลงสู่แม่น้ำเพิ่มขึ้นค่ะ
โดยนางนิพาศรีสดใสเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง
ซึ่งอยู่ติดกับเขื่อนก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุนะ
ได้ยินเสียงดังก่อนที่เขื่อนจะพังลงไปในแม่น้ำทั้งแถบ
แต่ว่าโชคดีที่ร้านของตนไม่พังไปด้วย
แต่ก็ยอมรับว่ามีบางส่วนของร้านที่ต่อเติมเอาไว้
พังลงในแม่น้ำประมาณสักสิบตารางเมตรได้ค่ะ
ขณะที่นายคันชนผ่องใสนายอำเภอสามพราน
ก็บอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ดำเนินคดีกับผู้ใด
โดยจะต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญจากกรมโยธาธิการและผังเมือง
รวมถึงวิศวกรและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งก่อนด้วย
แต่พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านให้ข้อมูลมาแบบนี้คุณ
ว่าเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ทางวัดได้ย้ายรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิ่มขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ภายในวัด
มาไว้ที่ริมเขื่อนเพื่อให้นักท่องเที่ยวกราบไหว้
โดยจ้างรถเคนขนาดใหญ่ขนาดยกถึงยี่สิบตันมายกรูปปั้น
ซึ่งรถเคลงดังกล่าวมาจอดยกตรงเขื่อนเป็นลานคอนกรีต

และอาจจะเป็นสาเหตุที่ให้มันสะสมความร้าวไง

มันร้าวลึกร้าวในหรือเปล่า
ก็เลยเพิ่งมาพังถล่มเอาตอนเดือนกุมภาพันธ์นี้
แต่พ่อค้าแม่ค้าบอกเดชบุญ

เลยเดชบุญสำหรับทั้งพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยว

ไปนั่งพักผ่อนแล้วคุณนึกถึงสภาพสิ
ถ้าเกิดว่ามันพังถล่มตอนที่มีคนอยู่เนี่ย